คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้นะคะ
เพราะว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่หดเยี่ยมแล้วก็สะเทือนขวัญจริง
เริ่มต้นจากเรื่องของการจำนองที่ดิน การไถ่ถอนไม่เป็นไปตามตกลงนำมาซึ่งการสังหารโหดนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราจะเปิดแฟ้มคดีดังบังฟัสฆ่ายกครัวแปดศพค่ะ
สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดโศกนาฏกรรมสังหารโหดยกครัว แปด ศพ
ภายในบ้านพักของวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึก
จังหวัดกระบีที่เกิดเหตุพบผู้รอดชีวิตสามราย

พบพฤติการคล้ายผู้ใหญ่บัตรฆ่ายกครัวแล้วยิงตัวตาย
แต่เมื่อแพทย์ชนสูตรศพผู้ใหญ่บัตร
พบหัวกระสุนฝังร่างสี่นัด
ตำรวจจึงตัดประเด็นฆ่าตัวตายหลังยิงครอบครัว
ทีมสืบสวนนำภาพผู้ต้องสงสัยให้พยานที่รอดชีวิตดู
จึงรู้ว่าสุริฟัฐบ้านนบวงกุลหรือบังฟัฐ
เป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง
เขามีรถลักษณะเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
อีกทั้งหลังเกิดเหตุหายตัวไปจากพื้นที่
ชนวนเหตุที่นำมาสู่การสังหารโหด

นำโฉนดที่ดินของพ่อตาไปจำนองไว้กับบังฟัส
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ต่อมาผู้ใหญ่บัตรนำเงินไปถ่ายถอนคืน
แต่บังฟัสกลับไม่ยอมคืนโฉนดที่ดินให้
ความขัดแย้งลุกลามบานปลาย
ถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรกัน
ตำรวจติดตามแกะรอยคนร้าย
จนสามารถจับกลุ่มได้ยกแก๊งแปดคนภายในห้าวัน

บังฟัฐเป็นหัวหน้าทีมวางแผนก่อเหตุ
ด้วยการเรียกลูกน้องที่รับจ้างทำสวนยางพาราหกคน
บอกจะพาไปทวงหนี้เงินกู้สามล้านบาท
และจะให้ค่าเหนื่อยคนละ หนึ่งพัน บาท
ก่อนก่อเหตุให้ทุกคนเปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบลายพราง
เพื่อสะดวกในการเดินทางผ่านด่านตรวจ
ให้ลูกน้องเรียกตัวเองว่าผู้พัน
ขณะที่ลูกน้องเรียกกันเองว่าจ่าและผู้กอง
บังฟัสหวังฆ่าล้างแค้นเพียงผู้ใหญ่บัตรกับเมีย
ที่มีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินเท่านั้น

ป้องกันไม่ให้คนในบ้านจำได้

เมื่อบุกเข้าไปในบ้านกลับไม่พบเป้าหมาย
ต้องรออยู่นานจนพยานจำหน้าลูกน้องได้หมด

เมื่อผู้ใหญ่บัตรมาถึงขณะล็อกตัว

เป็นฉายาของบังฟัสสมัยเป็นนักมวย
ใช้ชื่อโทริจรวดเล็กศักดิ์พรน้อย
บังฟัสรู้ทันทีว่าผู้ใหญ่บัตรจำเสียงได้
ตัดสินใจใช้ปืนจุดสามแปดของผู้ใหญ่บัตร

โดยลั่นไก่ทีละคนทั้งสิบเอ็ดคนอย่างโหดเยี่ยม
ในจำนวนนี้เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบแปดขวบและสิบสองปี
มีผู้รอดชีวิตสามคน
ระหว่างนั้นลูกน้องบังฟัสขังผู้ใหญ่บัตรไว้ในรถ

และให้โทรไปยืมเงินเพื่อนห้าแสนบาทโอนเข้าบัญชี
จากนั้นคุมตัวผู้ใหญ่บัตรเข้ามาในบ้าน

จัดฉากให้เหมือนผู้ใหญ่บัตรฆ่ายกครัว
หลังก่อเหตุบังฟัสกับพวกหลบหนี
พร้อมเอาฮาร์ดดิสต์กล้องวงจรปิด
และรถยาริสของผู้ใหญ่บัตร
ไปเผาอำพรางที่จังหวัดพังงา

คดีนี้สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
ลงโทษประหารชีวิตบังฟัสกับพวกรวมเจ็ดคน
ส่วนเมียบังฟัสยืนโทษจำคุกสิบสองเดือน
เพราะไม่มีส่วนรู้เห็นลงมือฆ่า